อีกหนึ่งเหตุการณ์มีคนเข้าไปเจอเข้าก็เลยเอามือถือหยิบขึ้นมา
ไลฟ์สดเหตุการณ์นี้มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถล้ม
แล้วตัวเขาไปฟาดกับราวเหล็กอยู่ที่ข้างทาง
ตัวเขาหักงอเลยครับกระดูกเอวเขาหักขาเขาหักนอน
ร้องด้วยความเจ็บปวดแต่เหตุการณ์นี้เขาไม่ได้ขับรถแล้ว
ประสบเหตุเองเขาถูกตำรวจขับรถไล่กวดมา
งั้นแปลว่าสาเหตุที่เขาทำให้ขาผิดรูปขาหักนี้เพราะตำรวจไล่เหรอ?
ถูกต้องครับทำให้เขาเสียหลักแล้วก็ล้ม
แล้วก็ตัวเขาไปฟาดอยู่กับเหล็กท่อนนี้เอาไปชมเลยฮะ
พี่ผมอยากจะร้องไห้แทน นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
จะได้เลิกกวดครับ ไม่ใช่ผมไม่ได้ไล่กวดขนาดนั้นนะครับ
พี่พี่ไม่ต้องเถียงผมเห็นผมขี่ตามพี่มาพี่แซง
ผมพิ้วเลย พี่ไล่กวดมาสองคันพี่เถียงผมไหม ขับตามมาเพื่อให้เขาจอดนะครับ
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าพี่ไม่กวดเขา
เขาจะเป็นแบบนี้ไหมพี่จับเขาข้อหาอะไรเขายังไม่ผิดอะไรเลย
ก็ไม่ได้จับผมคือต้อง แต่พี่ดู ให้เขาจอดเพื่อตรวจ มันคุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมชีวิตเขาเนี่ย
พี่เอาอะไรมาแลกกับเขา คือสิ่งที่คุณผู้ชมได้ยิน
มันเป็นเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์แต่เขาไม่รู้หรอกว่าก่อนอันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
คือเราก็ยังไม่ทราบว่าเอาแล้วหนีทำไมตำรวจขอเรียกตรวจ
แต่เขาขับรถหนี เขาบอกว่าตำรวจไล่กวดเขาตำรวจก็เอ้าก็หนีก็เลยขับรถตาม
ต้องสงสัยแค่ขอตรวจเฉย คือก็เลยคิดว่าเอ๊ะมีสิ่งผิดปกติหรือเปล่า
ทำอะไรผิดหรือเปล่าเพราะปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ผิดบริสุทธิ์ใจ
ก็ต้องให้ตำรวจตัว ถูกต้องแล้วคนเห็นเขาก็ว่าอ้าวตำรวจไล่กวดทำให้คนนี้เขาล้ม
ก็เลยบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ค่ะนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าพัทยา
ช่วง คอเขาอู่ตะพงนะฮะตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นายเกษมชูรัฐอายุสามสิบเก้าปีซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บ
ข้างทางคาดว่าน่าจะเอวหักขาหักกระดูกหักทะลุออกมาเลยครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวมาประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะครับ
ในที่เกิดเหตุในคลิปที่เราเห็นมีตำรวจอยู่สองนาย
เดินวนไปวนมาแล้วก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
แต่ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นตำรวจหรือเป็นอาสาสมัครกันแน่
และไม่รู้ว่าสังกัดอยู่สพไหน
เพราะว่าเวลาต่อมาเนี่ยตำรวจสองนายนั้นขี่รถแล้วหนีหายไป
จังหวะที่ชุนละมุนนะครับ
ทีมข่าวก็เลยไปถามคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไปโพสต์
คือนายประพันธ์สินแสเขาบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเขาก็ขี่รถออกมาไปหาข้าวกิน
ระหว่างทางเนี่ยเห็นรถของตำรวจกำลังขับไล่ตามรถของคนเจ็บอยู่
ทั้งสองคันขี่แซงเข้าไปเขาเห็นหมด
ในสภาพสายไปสายมาคือก็ไม่รู้ว่าหนีทำไมตอนนั้น

เขาก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์
ตำรวจถีบหรือเปล่าหรือล้มเองก็ยังไม่ทราบ

ไปพบว่ารถของคนเจ็บที่ถูกขับไล่ไปนั้นเนี่ย
เสียหลักพลิกคว่ำอยู่ข้างทางแล้วคนเจ็บก็นอนร้องโอดโอยอยู่
ติดอยู่กับเสาที่กั้นเหล็กถนนก็โอ้โหตัวเขาก็หักงอแบบนี้เลย

แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์มาถ่ายเป็นหลักฐานแบบนี้นะครับ
เขาให้ดูว่าเอ๊ะตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะครับ
ซึ่งตอนที่เข้าไปถามตำรวจเนี่ยว่าไปไล่กวดเขาทำไมตำรวจก็บอกว่าแค่สงสัยเฉยๆก็ขับตามให้จอดเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิดอะไรนะ ยัง ไม่ทราบ ค่ะ นี่ไงคุณ ผู้ชมคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาไงบอกไม่ไม่ผิดแล้วจะหนีทำไม
แล้วก็เลยบอกว่าคือตอนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยตำรวจก็พยายามจะโทรหานาย
อย่างเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
จากนั้นทีมข่าวก็สอบถามไปยังโรงพักทั้งที่ศรีราชาเองแหลมชะบังเอง
เพื่อสอบถามว่าตำรวจในคลิปนี้เป็นตำรวจของโรงพักทั้งสองที่หรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบนะต้องมีการตรวจสอบว่าตำรวจสองในนี้เป็นใคร
ตำรวจจริงหรือเปล่าอยู่สังกัดไหนโรงพักไหนแล้วไปไล่กวดคนเจ็บทำไม
ก็อย่างที่คุณผู้ชมสงสัยเหมือนเราแหละว่าถ้าไม่ผิดก็จะหนีทำไมถูกไหมฮะนะครับ